สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนธนสุนทร
โอ้โหเรียกเต็มเลยนะคะอ้าววันนี้มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัด สะบัด ข่าว เสาร์ อาทิตย์ วันนี้มาเจอกันในวันอาทิตย์นะครับ คู่กัดสะบัด ข่าว เสาร์ อาทิตย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันอาทิตย์สีเหลือง สีเหลืองมาเลยฮะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่วันอาทิตย์สีแด ง ค่ะ ใช่ไหม แต่อย่างนี้ละ กันไม่ว่าจะสีอะไร
ขอให้ทำดีคิดดีเข้าไว้แล้วที่สำคัญมันจะดีมาก
ถ้าคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาคุยกับเรา
ใช่แล้วค่ะส่งมานะคะรออยู่นะคะ
อดอ้อนขนาดนี้ คุณ จะวางมือถือเฉยได้ไง

เริ่มส่งกันมาแล้วทักทายกันมาได้จะทักทายพี่ฝนธนสุนทรทักทายพวกเราทักทายผม
หรือว่าจะบอกอะไรก็ส่งกันมารอจะอ่านอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าแถวแถวบ้านคุณมีเหตุการณ์อะไรก็
ส่งมา ได้เลยครับ ส่งมา
คุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะ
เอาล่ะต้องยอมเลยยอมกราบหัวใจกู้ภัยหนุ่ม
เนี่ยฮะผูกร่างผู้เสียชีวิตติดกับตัวแล้วนำออกจากป่า
เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ร้องไห้แล้วก็พูดอยู่คำเดียวค่ะว่าไม่ไป
ไม่ไปจนขนลุกหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาหาสาเหตุกัน
งานนี้นั่งดื่มดีไม่ชอบชักปืนออกมากระนำยิงสนั่นทั่วร้าน
เรื่องราวเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
นั่งดูทีวีอยู่บ้านอย่านิ่งดูได้

ส่งข้อความไลน์ มาให้พวกเราอ่านเล่น
ใช่เอามาอ่านเล่นก็ยังดี อ๋อ
จริงแล้วเนี่ยก็คือว่าเมื่อกี้ได้คุยกับคุณชนะ
คุณชนะได้คำแบบว่าคำแบบพิเศษมา

จวดแบบจุ๊บหรือจะเป็นจวดอย่างอื่น
ใช่อย่างเช่นวันนี้มีข่าวอะไรคุณชนะจวดเลยอะไรอย่างนี้

อย่างเช่นการรับประทานอาหารของฝรั่งคนนี้เขาจวด

จวดๆเลยครับ อุ้ยน้ำลายไหล What do you feel? I feel heaven.
อุ้ยนำรายเหลอ

ไม่ทำไมไม่ล่ะ
Wonderful. Wonderful. อืมอีกครั้ง โอ้ย What what what why don't
อร่อย โอ้เหมือนได้คืนสวรรค์เลย
โหคือมันอร่อยจนวิญญาณล่องลอยเลยเหรอครับ

พี่ฝนแหมพี่นี่สำเนียงฝรั่งฝรั่งนะ

เอางี้ครับนี่คือเมี่ยงคำฮะ
คุณผู้ชมคนไทยเราน่าจะเคยทานกันอยู่แล้วสำหรับเมี่ยงคำ

บางคนมันอาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่ของเขาฝรั่งคนนี้เขาก็เลยพูดประมาณว่าโอ้ยมันอร่อยครบรส ราวกับว่าในปากของเขาเนี่ยมีวงดนตรีออเคสตรา กำลัง บรรเลง เพลงเคี้ยวไปก็ทำทำทำทำเคี้ยวอีกคำก็ทำทำทำทำทำทำทำอืม โอ้โฮ อลังการมากอารมณ์ประมาณ ว่าครบรสทุกเครื่องดนตรีอยู่ในปากของเขา ก็คือครบรสชาติจริงๆเออ โอ้โ ฮ
เอางี้ละกันเราได้ดูคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะ
มันภาคภูมิใจกับอาหารไทยของเราถูกไหมพี่ฝนครับ
แล้วค่ะอาหารไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าชื่อดังทั่วโลก
ฝรั่งได้ทานติดใจ ติดใจก็เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ต้มยำกุ้งแล้ว
ต้มยำกุ้งส้มตำผัดไทยมัสมันมัสมันนี่อร่อยอันดับหนึ่งของโลกนะ
เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นเมี่ยงคำที่จะเจาะคิว
แล้วถ้าอยากกินแบบว่าเคยกินเมี่ยงคำเป็นไม้ไหม

เมื่อชื่อไหมกระหนาดนะหนูกระเพาะภังผังหมด
มานั่งดูทีวีแล้วก็เล่าถึงเรื่องราววันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็ดีนะ มีความสุขดี มีความสุขดีอะเพราะฉะนั้นส่งมากันเยอะๆนะคะ อะว่า ก็ดีนะถูกต้องครับพี่ฝน ครับ
วันนี้นะคะเราจะพาไปดูเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึง นะคะ ยังไงครับ
ก็คือเหมือนกับอยู่เนี่ยเขาก็ถูกผีเข้า เหมือนถูกผีเข้า
แล้วก็มีอาการเหมือนกับว่าร้องไห้แล้วก็ร้องแบบไม่ไปไม่ไป
ต้องมีคนช่วย ต้องมีคนช่วยแฟนค่ะแฟนพาไปพรมน้ำมนต์เลยแหละ
ให้เรียกสติกลับคืนมาไปดูภาพกันค่ะ

ว่าไม่ไปไม่ ไป ไม่ ไปไม่ไปเหตุการณ์นี้นะคะ
เพจซูมระยองนำมาโพสต์ไว้เป็นคลิปที่ชาย หนุ่มคนหนึ่งกำลังอุ้มเนี่ย
ผู้หญิงที่มีอาการทุรนทุรายคล้ายถูกผีเข้าแบบนี้เลย
ร้องไห้แล้วก็พูดอยู่คำเดียวค่ะว่าไม่ไปไม่ไปเออ
แฟนนุ่มแบบทนดูไม่ไหวนะคะต้องรีบอุ้มมาที่วัดหนองกลับเลย
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองให้พระท่านเนี่ยพรมน้ำมนต์
ชาวบ้านให้พระมาไล่มาไล่สิ่งไม่ดีออกไป
ใช่แล้วทีมข่าวก็ได้ลงไปพูดคุยด้วยนะกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ซึ่ง เขาเรียกว่านางสาวน้อยนางสมมุติละกัน
ไม่ได้บอกชื่ออายุยี่สิบปี
บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยคุณชนะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทำไมถึงไปอยู่ที่วัดไปอยู่ที่วัดได้ยังไง

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอาอาการน่ะมันเป็นยังไง
เธอก็บอกว่าคือจริงแล้วไม่รู้สติเลยนะ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา

พ่อของเธอไปตัดต้นไม้ค่ะ

แล้วเกิดล้มป่วยถึงวันนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะ

เธอก็กลับไปเยี่ยมพ่อแล้วก็ได้ไปดูที่ ต้นไม้เครียดอะไร

พอกลับมาก็เกิดอาการแบบนี้แหละนะคะ
คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับต้นไม้ที่พ่อไปตัดนะคะ

เหมือนมีวิญญาณอะไรสิงสถิตอยู่นะคะ
ไม่รู้ว่าใครพาไปไม่รู้อะไรเลย

และที่ว่า เกี่ยวกับว่าพ่อไปตัดต้นไม้อะไรเนี่ยฮะพอจะเล่าให้ฟังนิดได้ไหม อ๋อวันนั้นพ่อไปตัดต้นไม้ ที่ ห้วยอะ เหมือนแบบ
ทำแบบเจ้าที่อะเขาไม่ชอบอะแต่ว่าพ่อไม่ขอไม่ขอไม้เขาก็เลยบอกว่า
ดีนะที่เอาทับเอวไม่เอาทับคอให้ตายเขาว่าอย่างนี้
แล้วหลังจากนั้นพ่อก็ล้มป่วยลง
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย
คิดว่าเกี่ยวกับเกิดจากอะไรครับ
น่าจะเกิดจากตรงนี้ค่ะเพราะว่าเขาน่าจะไม่พอใจ
เพราะว่าแม่ยังไม่ได้ทำแบบขอขมาเขา
โอ้เป็นเรื่องราวความเชื่อนะพี่ฝน
คือบางคนเขาเชื่อว่าต้นไม้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือมีสัมภเวษีสิงอยู่ในต้นไม้
อ่าเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปตัดอาจจะต้องขออนุญาตก่อน
หรือขอขมาก่อน อันนี้อาจจะไม่ได้ขอขมา นั่นไง

ยังไม่มีคำยืนยันจากแพทย์นะว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ ครับ
แต่ว่าในตอนนี้อาการของเธอกลับคืนมาเป็นปกติแล้วนะคะ
จริงแล้วพี่ฝนเคยเห็นเหตุการณ์แบบหนึ่งแบบกับตาเลย

ก็คือมีน้องคนหนึ่งค่ะไปปัสสาวะรถสัน

อาการเขาก็เหมือนกับว่าอยู่ก็เหมือนผีเข้าแบบนี้ดิ้นทุรนทุราย
แล้วก็วิ่งเข้าไปในวัด
อะไรประมาณนี้อันนี้เห็นด้วยตาตัวเอง
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไง
ฟังเอาไว้เนี่ยก็ต้องดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย

ส่วนเรื่องนี้ฝากเตือนภัยกันฮะไปเที่ยวพงเที่ยวผับ
กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้ว่าหรอกสิทธิ์ของแต่ละคน
แต่ไปจวดไปนั่งดื่มจวด
เอาใหญ่แล้วในผับที่นี่พี่ฝน
จวดอย่างเดียวไม่พอมันมีเสียงเกี้ยวเจ้า
เพราะจู่มีคนเอาปืนออกมาไล่ยิงกันนะครับ
โอ้โหยิงรั้วเลย

โอ้โหไม่รู้เหมือนกันแต่หลายนัดเลยอะ
เอางี้ถ้าได้ยินแต่เสียงพี่ฝน

ได้ยินแต่เสียงเราอาจจะนึกว่าอ๋อ

ใช่ค่ะเสียงมันแบบว่าปังเลย

เนี่ยฮะเข้าไปในผับแบบนี้
คือจริงมันเหมือนกับเป็นร้านอาหารกึ่งบาร์นะ

แล้วอยู่ในช่วงที่ร้านนี้กำลังจะปิดอยู่แล้ว
แต่ไม่ทันจะปิดดีสุดท้าย
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกลางคืน
แล้วถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร

ไปจีบสาวคนเดียวกัน
ก็เลยคอมเมนต์กันยิงไปแบบนี้ครับ
เหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นที่ร้านอาหารกึ่งผับ
ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
โอ้โหเท่าที่เห็นนะคุณผู้ชมนะ

กระสุนมันไม่ได้มีลูกกระตานะ
ใช่ ค่ะยิงออกมาเนี่ยมันไปโดนใครก็ได้

ค่ะตายขึ้นมาเรื่องใหญ่อีก
ค่ะ แค่มายิงยิงยิงเนี่ยก็ผิดกฎหมาย
ถือว่าเรื่องใหญ่แล้วนะ อะภาพนี้เราได้มาจาก ค่ะ
นำมาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้ต่างนานาฮะ
ก็เป็นลักษณะข้อความประชดประชันไม่ขออ่านแล้วกัน
แต่อยากจะให้ดูภาพนี้มันเป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวจริง
แล้วก็ฝากมายังจ้านที่ที่เกี่ยวข้อง
ในพื้นที่เองเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ จับมาได้แล้วหนึ่งนะ สำหรับคนที่ก่อเหตุเพราะ ในภาพเนี่ยมีสองคนที่ยิงปืน คนหนึ่งจับ ตัวได้แล้วยังเหลืออีกหนึ่งคนค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ามีสองคนค่ะ จับตัวได้แล้วค่ะนี่แหละค่ะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ฝนไม่ชอบเที่ยวแบบนี้

แบบนี้แหละ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ค่ะนี่ค่ะแย่งกันไง
ผมก็นึกว่าสาเหตุที่พี่ไม่เที่ยวนี่ก็คือแบบว่ากลัวจะมีการแบบยิงกงยิงกัน
ก็กลัวมีคนมาแย่งพี่ ก็นั่นแหละพอแย่งแล้วก็จะยิงกัน
ก็จะจะทะเลาะกันไง เราก็เลยแบบว่าสวยอยู่บ้านแล้วกัน เรามันสวย
ยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะไปเที่ยวก็ดูแลตัวเองอย่าพกปืนเลย
จริงเออไปเที่ยวพกเงินไปดีกว่า จะได้มีเงินจ่ายเขา ถูกต้อง
มาดูข่าวนี้นะคะนาทีชีวิตของสาวที่กำลังขับรถเก๋งอยู่ดี
อยู่อยู่ก็มีรถบรรทุกค่ะ กระโดดข้ามฟากมาชนค่ะ ข้ามเลนมาเลย
ข้ามเลนมาเลยค่ะแบบว่าเอาแบบปรี๊ดแตกกันไปเลยนะคะเอาไปดูภาพกันค่ะหวาดเสียวมากๆ
เนี่ยมาแบบไม่ไม่ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากพี่
มันเร็วมากเลยก็คือรถบรรทุกอีกฝั่งนึงนะคะข้ามเลนมาเลยนี่กรี๊ดสนั่นเลย
นี่คือคลิปกล้องหน้ารถนะคะบันทึกภาพวินาทีรถตู้ทึบที่บรรทุกสินค้ามาเนี่ย
เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนมาเลยนะพุ่งชนรถเก๋งที่ขับมาตามทางนี้อย่างจังเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงสี่สิบห้านาที
ของวันที่ ใช่ของวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะคะเกือบแปดโมง ครับ
บริเวณ ถนนสามหนึ่งสามแปดนะคะที่ใกล้วัดมาบลำบิดนะคะ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
โอ้โหหลังเกิดเหตุนี้นะตำรวจเขาบอกว่า เอ่อกู้ภัยเนี่ยไปไปดูด้วย
แต่ว่าจริงแล้วพอพอเข้าไปดูแล้วผู้ได้รับบาดเจ็บก็แค่หนึ่งผู้ชายหนึ่งราย
เป็นผู้ชายหนึ่งรายนะฮะแต่ก็หนักอยู่นะพี่ฝน ใช่นะ
ขาขวาท่อนบนผิดรูปนะคะ อ่า ก็คือกระดูกหักแล้วโผล่ออกมา
ซึ่งคนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกที่พุ่งข้ามเลนมา ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงบาดเจ็บอีกหนึ่งรายที่นั่งโดยสารมานะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่านำผู้บาดเจ็บนี้ส่งโรงพยาบาลบ้านบึงทั้งสองราย
ง่ายสองคนที่บาดเจ็บอยู่ในรถตู้ทึบที่พุ่งข้ามมา
ใช่ค่ะส่วนรถกระบะแล้วก็รถเก่งที่ถูกพุ่งชนเนี่ย
คนขับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ฟกช้ำดำเขียวโอ้ยเคราะห์ดี
ยังเคราะห์ดี แล้วก็ไม่เออไม่ไปโรงพยาบาลนะคะ
จากการตรวจสอบนะคะบอกว่ารถยนต์บรรทุกสินค้าเนี่ย
กำลังขับรถขาเข้าอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ครับยางระเบิดค่ะยางระเบิดยางระเบิด
แล้วก็เลยไม่สามารถควบคุมรถเอาไว้ได้นะคะ
นี่แหละเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนมาแบบนี้

แล้วก็พุ่งชนแผงปูน กั้นไหลถนน

มันเป็นอุบัติเหตุที่ต้องยอมรับว่าเออมันก็คืออุบัติเหตุจริง
ที่ไม่ได้ตั้งใจใช่เพราะว่ายางระเบิดอ่ะ
ล้อยางมันระเบิดอะแต่อย่างนี้เราก็ต้องฝากเตือนเรื่องของสภาพรถนะ
ถูกต้องค่ะก็คือ เช็คล้อก่อนอะไรอย่างนี้
เช็คสภาพร่างกายของเราด้วยว่าเออเราพร้อมไหม
แล้วก็เช็คสภาพรถว่ารถพร้อมไหมด้วยนะคะ

อย่างน้อยสองคันก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะครับ
มาดูเรื่องนี้บ้างโด่งดังมากในโลกโซเชียล

เรียกได้ว่าใจสู้จริง
ศพครับเขาไปลำเลียงศพออกมาจากป่า
แต่ด้วยความที่ว่าทางมันทุลักทุเล

น้องคนนี้ตัดสินใจเอาศพแบกเอาไว้ที่หลัง
แล้วขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเลยครับ น้อง

เนี่ยฮะน้องฟลุ๊กคนนี้ครับ
นายจตุรนดวงรัฐอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินอำเภอเวียงป่าเป้า
จังหวัดเชียงรายมัดศพคนตายติดกับตัวเขาเลย
โดยให้ศพอยู่ด้านหลังและตัวเขาบิดมอเตอร์ไซค์ออกจากป่า
โอ้โห น้องฟลุ๊กเล่าให้ฟังแบบนี้ครับพี่ฝน
ว่า เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาได้รับแจ้ง
จากสพแม่เจดีนะฮะว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในป่าลึก
ที่บริเวณบ้านจำบอนตำบลแม่เจดีใหม่
เขาก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นนั่นแหละ ไปตรวจสอบก่อน ค่ะ

กู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่านี่ก็มีแต่รถตู้กับรถที่ต้องลุยเข้าไปแบบนี้
ไม่สามารถเข้าไปได้หรอกจะไปเคลื่อนย้ายศพคงลำบาก
เขาเลยต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านขี่เข้าไปในป่าอีกระยะทางหกถึงเจ็ดกิโลเมตร
ไกลอยู่นะ ไปถึงก็พบศพชายรูปร่างไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็อายุเนี่ยประมาณสักห้าสิบ ไกลนะไกล
ห้าถึงหกสิบ ปีเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ รูปร่างเล็กๆอย่างเงี้ยยังพอเคลื่อนย้ายได้โดยการแบกมาแบบนี้ไง

แล้วในช่วงเวลานั้นน้องฟลุ๊กบอกว่าฝนมันจะตกแล้วมันก็ใกล้จะมืดด้วย
ทีมกู้ภัยเนี่ยไม่รู้ต้องทำไงแล้วตอนแรกจะตัดไม้ไผ่มาแบกศพออกไป
ตัวเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่ฟลุ๊กอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเคลื่อนย้ายออกไปเอง

กว่าจะเอาไม้ไผ่มาแบบว่า สานกันเพื่อจะเป็น อา
แล้วพอทำแบบนี้สุดท้ายภาพนี้โพสต์ออกไปโอ้โหมีแต่คนมาชื่นชมกันเยอะ
ไปฟังเสียงของน้องฟลุ๊กเนี่ยพูดถึงเรื่องราวในวันนั้นหน่อยฮะ

ไม่กลัวเลยครับ เพราะว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้ร่างออกไปหาญาติให้ได้ไวที่สุดนะครับ นี่ คำถามแรกกลัว ไหม ถามผมหรือเปล่า โอ้โฮกลัวไหม อา ถามคุณชนะ คุณชนะกลัว ไหมคะ? ถ้าถาม ถ้าถามผมผมบอก กลัวกลัวครับ แต่น้องฟลุ๊กก็ไม่กลัวนี่คือ กลัวเออ
สิ่งที่น้องเขาโชว์ให้เห็นว่าน้องเขาเนี่ย

ถึงพึ่งได้ของจริงแล้วก็พร้อมจะ
ทำเพื่อส่วนรวมทำ

โอ้โหขอชื่นชมน้ำใจมากเลยนะคะ
เรื่องดีแบบนี้ก็เลยต้องมาเล่าสู่กันฟัง
ใช่แล้วค่ะนึกถึงคนที่ขับรถสวนด้วยนะคะเขาจะม
เขาจะมองแบบอุ๊ยอะไรอะ ใช่ไหมใช่ไหม
นึกถึงเรื่องบุภาราตรีเลยนะ
สุดท้ายน้องก็เคลื่อนย้ายศพออกมาจนได้ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มาก ๆ เลยที่แบบว่าทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลย อืม จริงๆนะ

ไปดูกันต่อนะคะ เจ้าตัวนี้
เจ้าตัวนี้มาอีกแล้วนะคะ
เจ้าละมุดค่ะช้างป่าค่ะที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ล่าสุดนี้มายืนกินต้นกล้วยค่ะ
มายืนกินต้นกล้วยของชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาแบบว่าโอ้ยต้องไล่กลับไปนอนดูภาพค่ะ
ไปไปพ่อเอ้ย
สมมติไปนอนได้แล้ว ลูกหลานกู
เนี่ยไปไป

ละมุดพักก่อนช่วยกลับไปนอน
นอน เออกลับไปก่อนกลับไปก่อนนะ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามบ้านทุ่งแฝกตำบลทุ่งโพนะคะ

ถึงขั้นต้องตะโกนไล่เจ้าละมุดแบบนี้
ช้างป่านะคะออกจากอุทยานแห่งชาติทับลาน
บอกว่าไปไปพ่อเอ้ยไปนอนได้แล้วลูกหลานกลัว

เขาลงมาหากินใกล้บ้านเรือนประชาชนเกือบทุกวัน นะคะ จริง
แล้วก็ยังเคยนะไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ครั้งนี้นะคะ
เคยทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บมาแล้ว

ล่าสุดครั้งนี้ก็มายืนกินต้นกล้วยอยู่หลังห้องน้ำ

ด้วยความตกใจก็เลยตะโกนไปแบบนี้

รวมทั้งจุดประทัดค่ะ
จุดประทัดไล่ให้เข้าไปในป่า
ชาวบ้านบอกว่าทุกวันนี้ต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะนะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าวันไหนเจ้าละมุดเนี่ย
จะบุกมารื้อบ้านกินหรือเปล่า

มันมาบ่อยแล้วมันเจอไล่แบบนี้บ่อย
เขาทำยังไงอะคะ บางทีมันไม่ไปครับ ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่จริง

และในความรู้สึกของพี่ฝนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า

พอมีมนุษย์เข้ามาอยู่ใกล้หรือบางทีเนี่ยมันเป็น ใช่ไหม เหมือนหากินง่ายกว่าเดิม เพราะว่าในบ้านแบบปลูกนู่นปลูกนี่
กินง่ายดี ค่ะใช่ค่ะยังไงก็ขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามา คือมันอาจจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างหาจุดลงตัวให้ได้
ดูแลนะคะ ครับเรื่องนี้กันบ้างฮะอุบัติเหตุฮะ
มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วสูง
ชนกับรถเก๋งอย่างจังอย่างรุนแรงเลยครับ

ใช่ครับพี่ฝนคำถามคือชนอย่างนั้นไปได้อย่างไร
เพราะอะไรรู้ไหมรถเก่งเขาอยู่เลนขวาสุดเตรียมจะเลี้ยว
แล้วเขา ชะลอมาด้วย ระยะทางมันไกลพอสมควร นะพี่ฝน ค่ะ ค่ะ ก็ ไกลนะแต่ว่าอีกคันหนึ่งที่พุ่งเข้าชนเนี่ยคือเหยียบมิดเลยอะ ก็ถ้าพูดแบบนั้นมันก็ตามภาพแหละเนาะใช่ไหม เราก็เห็นอยู่ว่ารถ อืม ค่ะ
มันค่อนข้างจะมาเร็วนะพี่ฝนนะ แล้วเสยท้ายเข้าไปเต็มๆแบบนี้ก็เลยเกิดอุบัติเหตุครับ ใช่ค่ะ
แน่นอนฮะตามภาพเป็นแบบนี้ยังไง ซะเราก็ต้องบอกว่า ค่ะ
ยังไม่ตัดสินนะว่าใครเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูก
เพราะว่าภาพที่ออกมาแบบนี้ยังไงก็ต้องปล่อยให้ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดการในเรื่องของทางกฎหมาย
แต่เอามาให้ดูกันไม่ได้ตอกย้ำซ้ำเติมแต่ให้ระมัดระวัง
เรื่องของการขับรถเรื่องของความเร็วต้องระมัดระวังจริง

และอีกอย่างหนึ่งนะคะต้องคาดเข็มขัด
คาดเข็มขัดคาดเบลต์ตลอดเวลานะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ไปดูค่ะแท็กซี่คันหนึ่งค่ะขับสายไปสายมาบนถนน
พอตำรวจเรียกไม่หยุดค่ะขับต่อไป
แล้วพอถึงเวลาจะต้องจอดเนี่ยถามว่าเมาเปล่าดื่มเปล่า เมาหรือเปล่า
ไม่ได้ดื่ม อ้าวแต่ไปดื่มอะไรไปดู ไม่ได้ดื่ม

แต่โซจูโซจูไง อ๋อ เป่าดิ แล้วแล้วไอ้ไอ้ เอาเครื่องเป่ามา
เป่าอะเอาเครื่อง อย่ามาเก่งอย่าอย่าอย่า
มาเก่งอย่ามาเก่ง สวัสดีครับ
ไม่ไม่โอ้ยไม่ได้ดื่มนะ

ว่าตำรวจเขาถามว่าดื่มเหล้ามาหรือเปล่า

โอ้โหมันก็เล่าเหมือนกันพี่
โซจูมันเป็นเหล้าเกาหลี
นี่เป็นภาพขณะที่คุณเจริญศักดิ์บุญช่วยอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ
คนขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองเนี่ยอืม
มีสีหน้าคล้ายเมาสุรานะแววตานี้เยิ้มเชีย
แล้วดูตอนเขาเป่าแอลกอฮอล์

นี่ทำหน้าเยอะเย้ยอ่าเยอะหยันเยอะหยัน
พยายามบอกตำรวจบอกไม่ไม่ได้ดื่ม
แค่ดื่มโซจูมาแค่นั้นเอง
โซจูนี่คือเหล้าผลไม้ของเกาหลีนะ
มีท้าทายตำรวจด้วยวัดเลยวัดเลยปริมาณแอลกอฮอล์
นี่นี่พี่ฝนขึ้นแล้วเท่าไหร่ สุดท้ายร้อยแปด

ทะลุเดือดค่ะจริงเขาให้แค่ห้าสิบเองนะ

เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังที่คุณเจริญศักดิ์เนี่ย
ถูกตำรวจสภท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ระหว่างทางที่ขับรถมาบนถนนเทพรัตน์เนี่ยนะ

ตำรวจก็เรียกสิเรียกมาตรวจสอบนะคะ

ก็เกรงว่าจะแบบเกิดอุบัติเหตุเนาะ

กันแต่ อ่าหยุด นะ นี่ตรงนี้ครับ ที่ บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัย

ตรงนี้นี่แหละเหมือนกับว่าไปสะกิด
ไปชนรถปันดาไซของคุณตำรวจด้วยคุณพี่ปนครับ
ใช่พยายามจะพุ่งชนคุณตำรวจด้วยนะคะ
โชคดีที่มีตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งผ่านมาเห็น

จากการตรวจค้นเนี่ยภายในรถแท็กซี่เนี่ย

แล้วก็อุปกรณ์การเสพกัญชาวางอยู่ในรถด้วย

เอามาทรงมาสูบตามที่สาธารณะหรือจะที่ไหนอะไรยังไงก็ได้

ใช่ค่ะก็เลยต้องยอมจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

ทางพันตำรวจเอกวิโรธตัดโสนะคะ

หลังจากที่นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
ยังตรวจพบนะว่ารถแท็กซี่เนี่ย
ไม่ได้ต่อภาษีรถด้วย

นะคะก็เบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะ
เรื่องขับรถขณะเมาสุรา

และพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ

โอ้โหโดนไปหลายอย่าง โดนไปหลายกระทงเลยหลังจากนั้นก็นำข้อมูลทั้งทั้ง
หมดเนี่ยค่ะไปพิจารณายังกรมขนส่งทางบกเพื่อพิจาร

การดำเนินการตักเตือนหรือว่าเป็นบทลงโทษต่อไปนะคะ อืม เอามาให้ดูนะ พี่แท็กซี่อย่าเพิ่งมาโกรธเรานะแท็กซี่ดีๆมีเยอะ
แต่บางทีมีแท็กซี่ที่เหมือนกับว่าไม่ปฏิบัติตามกฎ
แล้วก็มาให้ดูกันเพื่อฝากเตือนกันแบบนี้
ใช่แล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย
แล้วก็จริงก็คือว่าตัวเองด้วยแหละ
เอามาเรื่องนี้กันบ้างนะครับก็ฝากเตือนกันอีกเหมือนกัน
เรื่องของเตือนภัยมิจฉาชีพมันมีแม่ลูกเป็นแม่ลูกอ่อนเป็นผู้หญิงอะคุณผู้หญิงนะฮะ
คือเหมือนกับว่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพในโลกออนไลน์เอารูปดาราเกาหลี
หลอกให้แม่ลูกอ่อนคนนี้โอนเงินให้โอ้โหสุดท้ายเสียไปหลายหมื่นแล้วเธอเสียใจมากถึงขั้น
เคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยครับ โอ้โฮ
นี้นะ เล่าให้ฟังฮะที่เห็นผู้ชายกำลังปลอบใจอยู่น่ะ
นี่คือสามีนะ สามีของผู้หญิงคนนี้ที่ถูกหลอกนั่นแหละครับ สามี
โอ้โหกำลังปลอบใจภรรยาของเขาบอกว่าอย่าไปคิดมากอย่าฆ่าตัวตายเลย
โอ้โห เล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าตัวผู้หญิงคนที่โดนหลอกนะ
สามีน่ารักมากเลยอะ เขาน่ารักมากจ
แต่อย่างนี้ฮะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะทำงานอยู่ตรงนี้
แล้วก็อยู่ที่ร้านอาหารในอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เธอบอกว่าไอ้เรื่องที่โดนหลอกเนี่ย
คือเธอน่ะตัดสินใจเข้าไปใช้บริการแอปพลิเคชันหาคู่
แล้วไปเจอโปรไฟล์หนุ่ม
ที่เขาใช้ภาพนี้มา

ดังมากหล่อด้วย
แต่ลีมินโฮตัวจริงเขาไม่ได้มาใช้อันนี้นะฮะ

มิจฉาชีพเอาภาพมาใช้
แล้วก็พูดคุยกับนางสาวเล็กผู้เสียหายนั่นแหละ

แล้วดูวิธีการลักษณะการคุย
ไหน ก็คือจะมีคำว่าที่รักจ๊ะที่รักจ๋า
แต่ทุกครั้งที่พูดที่รักอย่างนู้นอย่างนี้
มิจฉาชีพจะมีการร้องขอให้

หลอกว่าช่วยโอนมาให้หน่อยตอนนี้ฉันติดอยู่ที่ตม.
ตมก็คือตรวจคนเข้าเมือง

นะเหมือนประมาณเข้าเมืองไทยไม่ได้แต่เขาใช้วิธีการยังไง
เขาหลอกคุณเล็กว่าเขามีเงินเยอะ
ด้วยการส่งรูปให้ดูว่านี่เงินเงินฉันมีนะ

แต่ฉันเอาออกไม่ได้เพราะฉันติดอยู่ที่ตม.
อยากจะให้คุณเล็กช่วยโอนเงินมาให้ก่อน
โอนเงินมาให้ตมตรงนี้แล้วฉันจะได้ผ่านออกไปแล้ว

ลีมินโฮใช้ภาษาไทยได้เก่งขนาดนี้เลยเหรอ?
นี่แหละครับมิจฉาชีพครับ
โอ้โหแล้วถามว่าโดนไปเยอะแค่ไหน

โอ้โหบอกเลยว่าหลายหมื่น

หลายหมื่นครับเป็นหมื่นเลยครับ

บอกเลยว่าพอโดนหลอกไปแบบนี้แล้วเธอเสียใจ
ตัวของผู้เสียหายเธอรู้สึกเสียใจมาก

ที่โอน ไปให้อะ โอ้โหสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันบาท
แต่อย่างนี้มันไม่ใช่แค่สองหมื่นห้าพี่ฝน

หลายครั้งครับมิจฉาชีพคนนี้เห็นว่าหลอกได้ไง

จนเธอเสียหายเงินเนี่ยไปกว่า เจ็ดหมื่น บาท
นี่ฮะพอรู้ตัวว่าโดนหลอก พยายามฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย
คือโดดน้ำที่บริเวณบ่อน้ำตรงนี้
ค่ะ โอ้ยตายแล้วแต่ยังดีนะ

แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าดียิ่งกว่านั้นคือสามี
สามีของเธอเอง มาปลอบใจครับ
บอกกับเธอว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะยังอยู่เคียงข้างเธอ
จะอยู่กับเธอและลูกน้อยของเรา

คือบางทีบางครั้งบางคราเข้าใจนะ
ต้องใช้คำว่าแบบนี้เผลอใจ อะไรแบบนั้นหลง
เคลิบเคลิ้ม เคลิบเคลิ้ม แต่ผมจะบอกผู้หญิงคนนี้ให้ครับ
คุณโชคร้ายที่เสียเงินตรงนี้แต่คุณยังโชคดีอย่างหนึ่ง
ที่คุณมีสามีที่ดีคอยดูแลอยู่ใกล้ไม่ห่างเหินไม่หายไปไหน
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือของที่ล้ำค่าที่สุด
เพราะฉะนั้นลองคิดในมุมดีฮะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ
เงินมันหายไปเข้าใจเสียใจแต่คิดอีกมุมหนึ่ง
มุมที่ดียังมีคนที่รักคุณรออยู่
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังไงก็ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่
คราวหน้าก็คือแบบว่าเออใครมาเรียกที่รักที่รักก็แบบว่าเออ ช่วงนี้ก็
อย่าไปเชื่อ ใช่ใช่ค่ะ มาต่อค่ะนี่ไปดูภาพนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่าไปเล่นข้อความไลน์สักพัก
ก็คือเป็นการแบบว่าแฟน เซอร์ไพรส์ขอ แต่งงานค่ะขอแต่งงานที่ร้านหมูกระทะ เซอร์ไพรส์ เออ

ก่อน แตงค่ะแตงค่ะแตงค่ะ
โอ้โห นี่ตามนั้นเลยตามนั้นเลย
ข่าวแบบนี้ต้องให้พี่ฝนเล่าเพราะเวลาผู้หญิงเขาเล่าข่าวพวกนี้
มันจะมีความเขินมีความอินมากเป็นพิเศษ
ใช่นั่งนี่ก็ยังเขินอยู่เลยนะคะ
ก็คือแบบว่าคือฝ่ายชายเนี่ยก็คือแบบมันจะเซอร์ไพรส์
สงสัยคงจะชอบกินหมูกระทะกันทั้งคู่เลยนะคะ
ก็นัดกันมาแล้วก็คือฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะเดินออกไปก่อนนะ
แล้วก็ไปเอาไอ้ที่ใส่หัวน่ะ ใช่ใช่ที่คลุมขอแต่งงานแล้วก็แบบว่าแต่งงานกับผมนะแล้วผู้หญิงก็แบบว่าเขินไงเขินแล้วก็พวกเพื่อนๆก็แต่งเลยแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไอ้ที่คลุม ผมว่ามันเป็นการ

เซอร์ไพรส์จริง ๆ เลยนะ เพราะผู้หญิงเขาก็ไม่ได้รู้ตัวนะ ไม่ได้เอาจริง ๆ ผู้หญิงเนี่ยนะ ยิ่งโมเมนต์ สำคัญเนี่ย ใช เอ ออืม

ต้องเป๊ะทรงผมต้องได้
รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็คือว่าแบบว่ากลางร้านหมูกระทะเลย
แล้วใครจะคิดว่าจะมาขอแต่งงานในแบบสถานที่แบบนี้
แต่มันก็น่ารักแล้วก็อบอุ่นดีนะคะ
มีความสุขมากนะคะ
แล้วก็มีทายาทเร็วนะคะ

คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่ารักเหมือนกัน
คุณพ่อบอกเลยว่าทำทุกอย่างให้กับคุณลูกได้จริง
นี่ทำลักษณะแบบนี้มันคืออะไรอยากรู้แล้วไปหาคำตอบกันในช่วงของ

สะบัดข่าวเด็ก

โห คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อแต่งให้ทำให้เพื่อลูกนะคะ
คุณพ่อเลยนี้ลงทุนเลยแต่งตัว cover เป็นเจ้าหญิงเอลซ่า
เจ้าหญิงเอลซ่านี่ดังมาก

อย่าว่าแต่เด็กผู้หญิงค่ะเด็กผู้ชายก็ชอบ

มีมีคลิปมาหนูอยากแต่งเอลซ่า

ใช่คุณพ่อออกมาเต้นออกมาเต้นเพลงนี้แหละ Let it go
แล้วแต่งแต่งแบบนี้แบบจัดเต็มเลยอะ
ลูกสาวเต้นด้วยตอนแรกลูกสาวก็ทำท่างงนะ
ทำได้งงว่าเอ๊ะทำไมเอลซ่ามีมีหนวดมีเขาด้วยแล้วก็
สักมีสักแขนด้วย

เรียกได้ว่าคุณพ่อนี้เต็มที่เพื่อลูกสาวมากเลย

อยู่ในอาการงงว่าเอ๊ะคุณพ่อทานยาผิดขนาดมาหรือเปล่า

น้องก็คือเคลิ้มตามคุณพ่อไปด้วย

ยอมมาเต้นด้วยกันน่ารักมาก
นี่คือเจ้าหญิงตัวน้อยของคุณพ่อนะ

ไปไปกันต่อเลยครับพี่ ฝนครับไปดูเรื่องความน่ารักของเด็กๆที่โรงเรียนกันหน่อยไป ไหน
บอกว่าเพื่อนอยากรู้
วัดกันเลยนายกับเรานายสอบได้ส่วนเราสอบตกดูสิ

นะ ระหว่างเด็กสอบได้กับเด็กสอบตกครูจะรักเด็กคนไหนมากกว่ากัน รักเด็กสอบตกอ้าวทำไม ไม่ได้ยินคำนี้เหรอ รักนะเด็ก รักนะเด็ก รักนะเด็ก เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานี่นี่

ไอ้มุกนี้มันเก่าแล้วผมเข้าใจหลายคนคงจะนึกออก
แต่ดูดูตอนเขาช็อต ดูตอนเขาช็อต

แต่เขาก็คือแบบเขาแบบธรรมชาติมากเลย

นี่อาจจะเป็นซุปเปอร์สตาร์โจ๊กเกอร์

สวัสดีครับ
ชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง